อีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญของพม่าก็คือเรื่องของชาวโรฮิงญานะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาชาวโรฮิงญาจำนวนมากก็หนีออกนอกประเทศ
โดยจุดหมายเบื้องต้นก็คือประเทศมาเลเซีย
อย่างที่เราก็ได้เห็นข่าวการลักลอบค้ามนุษย์ผ่านทางประเทศไทยไปแล้วนะครับ
ว่าการเดินทางของพวกเขามีอันตรายเพียงใด
แต่ว่าถึงแม้จะรอดตายไปถึงมาเลเซีย ก็ยังต้องเผชิญกับอคติบางอย่างจากสังคมของมาเลเซีย
ล่าสุดชุมชนโรฮิงญานะครับก็ได้มีการจัดตั้งทีมฟุตบอลโรฮิงญา
ซึ่งก็จะเป็นทีมสมัครเล่นเพื่อหวังที่จะให้เป็นสื่อ
ให้คนมาเลเซียนั้นเข้าใจปัญหาของพวกเขามากยิ่งขึ้นผ่านทางกีฬา
แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับพวกเขาจะมีนักกีฬาโรฮิงญา
ที่สนามฟุตบอลในกรุงกัวลาลัมเปอร์แห่งนี้ ดูเผินๆนี่ก็เหมือนกับเกมการแข่งขันฟุตบอลของทีมสมัครเล่นในวันอาทิตย์
ตามสนามฟุตบอลในที่อื่นๆทั่วโลก แต่สำหรับหนึ่งทีมที่ลงสนามในวันนี้ต้องเจอกับความท้าทายไม่เหมือนกับที่อื่น
เพราะผู้เล่นคือชาวมุสลิมโรฮิงญาที่ลี้ภัยมาจากพม่า พวกเขากำลังพยายามต่อสู้กับอคติทางสังคมที่มีต่อพวกเขา
และสนามฟุตบอลแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงความเท่าเทียมที่แท้จริง
โมฮัมหมัดฟารุกยูซุปคานหนึ่งในสมาชิกสโมสรบอกว่า
ฟุตบอลจะทำให้เราใกล้กันมากขึ้น และกีฬาจะช่วยสร้างความเข้าใจ
ไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนา เราคือหนึ่งเดียวเมื่อพูดถึงกีฬา
เรารวมกันเป็นหนึ่ง เราสามารถแสดงความสามารถ
สามารถแสดงให้เห็นว่าเราเล่นได้ดี
ชาวโรฮิงญาหนีจากพม่าซึ่งพวกเขาต้องเจอกับการเลือกปฏิบัติไปยังมาเลเซียหลายหมื่นคน
แต่หลังจากต้องรอนแรมเดินทางที่เสี่ยงชีวิตไปจนถึงมาเลเซีย
ปัญหาของพวกเขาก็ยังไม่จบ
ผู้ลีภัยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในมาเลเซียต้องอาศัยหลบอยู่ในมุมมืดของสังคม
ไม่ได้รับโอกาสให้ทำงานอย่างเป็นทางการหรือได้รับการศึกษา
บางครั้งก็ถูกจัดให้เป็นผู้เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย
ปกติแล้วพวกเขาถูกจำกัดการติดต่อกับคนมาเลเซีย
สโมสรฟุตบอลโรฮิงญาจัดตั้งขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
โดยผู้เล่นมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี Sekarang kita main dengan orang Malaysia pun apa-apa boleh. Kita main dengan sesiapa pun boleh. โมฮัมเหม็ ด ฟารุก ลาน มู ฮัมเหม็ด ผู้ก่อ ตั้งบอ ก ว่า ตอนนี้เราเล่น กับคนมาเล เรา จะเล่นกับ ใค ร ก็ ได้ เราต้องการเล่น กับ ผู้ลี้ ภัยคน อื่นๆ ด้วยแต่มันน่าจะ ยาก เรายังต้องคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป เ พราะ สิ่งที่เราทำ ได้ที่ มา เลเซียขณะ นี้ Kita nak main dengan yang pelarian lain tempat punya tu pun boleh. Apa-apa kita semua boleh. Tapi kalau sekarang susah lah. Tu kita orang pun.

ถึงแม้การแข่งขันฟุตบอลลีกวันอาทิตย์จะเปิดให้เฉพาะคนมาเลเท่านั้น

เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เล่นฟุตบอล

ทั้งสามฉันกำลังจะลองรับความสรรค์ฟุตบอลโรฮิงยา
นอซาซาลีซาลาลุดดินผู้จัดการแข่งขันบอกว่า

ใกล้ชิดกับชุมชนโรฮิงญามากขึ้น
เพื่อให้พวกเขาหลอมรวมเข้ากับสังคม
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพม่า
ทำให้ชาวโรฮิงญาต้องเจอกับหลากปัญหา

และอีกจุดประสงค์หนึ่งคือการต้อนรับชุมชนโรฮิงญาผ่านฟุตบอล
สำหรับผู้ริเริ่มสโมสรฟุตบอลโรฮิงญาแล้ว
เขาหวังว่าสิ่งที่เริ่มที่มาเลเซีย
จะนำไปสู่ความเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่กว่า
คือหนึ่งในแรงกระตุ้นนั้น
มูฮาเมดไซฟุลเลาะผู้ร่วมก่อตั้งบอกว่า
เราสร้างสโมสรเพื่อผลระยะยาว
ปีนี้เราเห็นทีมผู้ลิภัยได้รับเชิญให้ไปแข่งในโอลิมปิก

ที่ส่งไปแข่งโอลิมปิกหรือทีมฟุตบอลอาชีพ
อกจากนั้นเราอยากสร้างทีมฟุตบอลทีมชาติโรฮิงญาทั่วโลก
เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของชุมชนโรฮิงญา
ในฐานะทีมอาชีพที่ดี